ส่วนประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
สามารถที่จะใช้บริการขนส่งทางราง
รวมทั้งพื้นที่จอดรถได้ฟรี
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ให้บริการฟรีตั้งแต่ หก นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ถึง สองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม

เปิดให้บริการฟรีระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา

จะขยายเวลาเปิดให้บริการไปถึง สอง นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
เช่นเดียวกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์
ให้บริการฟรีระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม

จะขยายเวลาเปิดให้บริการถึง สอง นาฬิกา
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด

เพิ่มรถไฟขบวนพิเศษระยะสั้น
จากสถานีพระนครศรีอยุธยา
นครปฐม และฉะเชิงเทรา

เพิ่มรถไฟขบวนพิเศษจากสถานีเชียงใหม่
หนองคาย อุบลราชธานี
และหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสิบห้านาที

ถึงสองนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ส่วนสายสีลมเปิดให้บริการตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาที
ถึง สองนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ผู้โดยสารที่มีบัตรโดยสารประจำ
สามารถใช้บัตรได้ตามปกติ
โดยระบบจะไม่คิดเงินค่าโดยสาร

สามารถขอรับตัวโดยสารเที่ยวเดียวฟรี
ได้ที่ตู้จำหน่ายตัวทุกสถานี

ประชาชนที่ใช้รถไฟฟ้าทั้งหลายนั้นเนี่ย
ก็จะได้รับการบริการจากรถไฟฟ้าฟรี
ในวันที่ ยี่สิบหก ทั้งวันนะครับ ทุกระบบ

นะครับส่วนวันที่ยี่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหัวท้ายนี่ก็จะมีเฉพาะ
การให้บริการฟรีของรถไฟฟ้าของรัฐนะครับ
ซึ่งก็จะมีในส่วนของสายสีม่วง
สายสีม่วง แอร์พอร์ตเรลลิงค์นะครับ แอร์พอร์ตเรลลิงค์
แล้วก็มีสีเขียวส่วนต่อขยายของกรทม
สีเขียวส่วนต่อขยายของการรฟม.
ขณะเดียวกันจะเปิดให้บริการพื้นที่จอดรถฟรี
สำหรับผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ให้บริการฟรีตั้งแต่ ห้า นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ถึง สามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ที่อาคารจอดแล้วจรสถานีลาดพร้าว
และสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เปิดให้จอดรถฟรีตั้งแต่ ห้า นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ถึง หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม

จะเปิดให้บริการถึงเวลา สาม นาฬิกา
ที่อาคารจอดและจรสถานีคลองบางไผ่
แยกบางใหญ่ บางรักน้อยท่าอิฐ

เปิดให้จอดรถภายในกรมการขนส่งทางบก
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม

และวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน